ไม่เชื่ออย่าลบหลู่จริงนะคะ

ขนาดจวนจะใกล้คลอดแล้วแต่ว่า

สร้อยข้อมือทองคำปี่เสียค่ะ
ที่นอกจากจะพาตัวเองเฮงงานเข้า
เงินเข้างวดล่าสุดค่ะ

ไปขอไหว้นะไปไหว้ด้วยส้มห้าผล

บาทนะอย่างที่เห็นในคลิป
นะคะเนี่ยคุณแม่เนี่ยเขามีคลิปมา

ก็เป็นความเชื่อสู่บุคคลต้องบอกไว้ก่อนนะคะ
แต่สำหรับชมพู่ว่าชมพู่ศรัทธาแล้วก็เชื่อมานานแล้วล่ะ

ชมพู่อาจจะไม่มีโชคเรื่องของลอตเตอรี่

แต่ชมพู่จะมีโชคเรื่องของผู้ใหญ่เมตตา

คือถูกเลขเนี่ยเยอะไหมคะ?

แต่ว่าถูกบ่อยไง

ถ้าเวลาเราศรัทธาอะไรแล้วมันได้ผลเราก็จะมีความสุข

เออนะตั้งแต่ท้องมาก็มีเรื่องดี

ว่าจะเป็นเรื่องดวงหรือว่าเรื่องตัวเลข

ท้องนี้คุณแม่ชมพู่ก่อนบ่ายก็ยังสวยออร่า
แถมล่าสุดนะยังอวดหุ่นแซ่บถ่ายแบบนะคะ

คุณแม่คุณแม่นี่เซ็กซี่สุดไปเลยนะจ๊ะ

ดูแบบว่าถ่ายแล้วดูแบ๊วอะไรอย่างนี้

พี่เขาบอกว่าเป็นสไตล์อีฟแอนอดัม
มนุษย์คู่แรกของโลกใบนี้